คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยมันเป็นเรื่องแปลกนะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะอำเภอขานุวรลักษบุรีค่ะ
ชาวบ้านเขาฝันลักษณะคล้ายกันเลย
เขาบอกว่าใต้ต้นโพเก่าตรงนี้ มีวัดเก่าแก่อยู่

สุดท้ายแล้วพอฝันคล้ายกันมันก็เกิดความเชื่อชุดเดียวกันเกิดขึ้น
สิ่งที่ตามมาก็คือชาวบ้านมาทำบุญมาบวงสวงตรงนี้แหละค่ะ
ยังไม่จบคุณผู้ชมฟังให้จบนะคะเรื่องความเชื่อยังไม่หมดนะ

ชาวบ้านคลองวนหมู่ที่เจ็ดตำบลยางสูงอำเภอขานุวรลักษบุรี
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะสุดท้ายแล้วต้องตัดสินใจ
นิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีขอขมาแล้วก็ถวายเครื่องบวงสวง
ไหว้เบิกทางก่อนที่จะมีการลงมือปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้
บริเวณใต้ต้นโพขนาดใหญ่เก้าคนโอบค่ะ
แล้วเห็นไหมคะในพิธีมีการหยดน้ำตาเทียน
จุดประทัดจำนวนห้าพันนัดและชาวบ้าน
พอน้ำตาเทียนมาก็ส่องหากันปุ๊บแล้วค่ะ
คุณยุทธนาเนธเริกผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านก่อนนะเป็นผู้นำชุมชน
แล้วเป็นผู้นำทางความคิดได้ดีมาก
ผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่าฝันเห็นเหมือนอย่างชาวบ้านที่เขาเห็นกันเลย
ว่าจุดนี้เป็นวัดเก่า มีพระอยู่ในวัดอยู่หลายต่อหลายรูป
ในความฝันตอนนั้น เห็นว่าตรงต้นโพแห่งนี้
มีชายใส่ชุดขาวผมยาวมีหนวดเข่าคล้ายกับฤษี
นอนบนเปรย์ที่ผูกอยู่กับกิ่งของต้นโพ
พร้อมกับถามมาว่าหมายถึงว่าถามมาที่ผู้ใหญ่บ้านว่า
ผู้ใหญ่บ้านถามไปนะว่ามานอนที่นี่ทำไม
จึงได้ตอบว่าอยากได้โชคลาภนำเงินมาร่วมทำบุญ
ชายในฝันได้หยิบของในย่ามและควักพระเครื่องเก่า
ใหม่จำนวนมากให้เลือกหยิบจากมือ
นายุทธนาผู้ใหญ่บ้านก็หยิบมาหนึ่งองค์
เมื่อไปเล่าให้ความให้ชาวบ้านฟัง
ปรากฏว่าชาวบ้านหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยฝันคล้ายกันเลยนะครับ
ขณะที่ทำพิธีคุณผู้ชมโฟกัสตรงนี้ต่อ
จู่คุณยุทธนาก็มีอาการแปลกเหมือนมีบางอย่างเข้าสิงร่าง
นี่ค่ะควบคุมตนเองไม่อยู่นะเดินไปคว้าเสียมสำหรับขุดดิน
แล้วตรงขึ้นไปบริเวณโคนต้นโพตรงนี้แหละค่ะ
แล้วพูดว่าทำไมไม่เอาดินตรงนี้ออกให้หมด
ชาวบ้านก็ถามว่าโกรธไหมที่มาบุกรุกทำความสะอาด
ก็ได้รับคำตอบมาจากคุณยุทธนาซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยในร่างคือใคร
ตอบมาว่าไม่โกรธหากทุกคนตั้งใจจะสร้างวัดก็ขอให้ร่วมกัน
ตั้งใจทำให้สำเร็จอย่ากังวลใด
ชาวบ้านตะโกนถามว่าปู่ชื่ออะไรมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
ที่พวกตนฝันเห็นนั่นใช่ปู่หรือไม่
ก็ได้รับคำตอบมาว่าใช่ปู่เองปู่อยู่ที่นี่
และชาวบ้านได้พากันขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้าสิงร่างผู้ใหญ่บ้าน
ขอให้งวดนี้มีโชคมีลาบ
และจะนำปัจจัยมาร่วมบำรุงสร้างสำนักสงฆ์ให้แล้วเสร็จ
ตามเป้าประสงค์ที่ชาวบ้านเขาวางไว้ค่ะ